เรื่องหนึ่งนี้ก็เป็นเรื่องของคดีแทงกันเหมือนกัน

ใช้มีดคือจะไล่แทงภรรยา
สามีเห็นสามีก็รีบเข้ามาช่วย
ค่ะปรากฏถูกแทงไส้ทะลักเสียชีวิตนะคะ
ตัวภรรยาเองก็บาดเจ็บสาหัส
เบื้องต้นคาดว่าน่าจะมีปมเกี่ยวกับเรื่องชิงทรัพย์

หรือความขัดแย้งเรื่องส่วนตัวค่ะ
ตำรวจสภวังทองพร้อมแพทย์และกู้ภัย
ไปตรวจสอบเหตุแทงกันตายและบาดเจ็บ
ที่บ้านเลขที่หกสิบสี่หมู่สิบเจ็ดบ้านใหม่ลำกระโดน
ตำบลวังนกแอ่นอำเภอวังทองพิศนุโลก

ลักขติวงอายุห้าสิบหกปีเจ้าของบ้านนะคะ
นอนหงายเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่หน้าบ้าน
สภาพศพคือสวมกางเกงสีดำเพียงตัวเดียว
มีบาดแผลถูกแทงที่ลำคอด้านซ้าย
หน้าท้องซ้ายและหลัง
จนไส้ทะลักกองอยู่กับพื้นเลยค่ะ

คือนางสาวจิราวัลเผ่าพันธ์อายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นภรรยาถูกแทงที่ไหล่ขวาและหน้าขาซ้าย
รวมสองแผลถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะคะ
จากการสอบสวนทราบว่าผู้เสียชีวิต
และภรรยาเนี่ยอยู่กินกันมาหนึ่งปีค่ะ
มีอาชีพขายผลไม้ตามตลาดนัด
ช่วงเย็นกลับมาจากไปขายผลไม้ที่ตลาดด้านหลังมหาวิทยาลัยนเรศวร
ทั้งสองคนก็นั่งดื่มสุรากันหน้าบ้าน
จากนั้นนายประเสริฐเดินไปล้างหน้าที่ห้องน้ำหลังบ้านค่ะ
แต่ระหว่างที่เขากำลังล้างหน้าอยู่ได้ยินภรรยา
ร้องอะนะคะแล้วก็บอกว่ามีคนเข้ามา
ก็ตามเข้าไปดูปรากฏว่ามีคนร้ายเป็นชายชะกันอยู่ที่ห้องครัวหลังบ้าน
และใช้อาวุธกำลังมีดไล่ฟันทำร้ายภรรยา
นายประเสริฐเห็นก็รีบวิ่งเข้าไปช่วยเหลือจึงถูกแทง
แล้วทั้งสองคนก็วิ่งหนีออกมาทางประตูหน้าบ้านค่ะ
คนร้ายติดตามมาทำร้ายนายประเสริฐอีกจนล้มลง
และก็เสียชีวิตที่หน้าบ้านจากนั้นคนร้ายหลบหนีไป
ทางด้านพี่ชายของอดีตภรรยาของเขาเนี่ยนะคะเล่าว่า
ตัวนายประเสริฐผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นคนดี
ก่อนที่จะแยกทางกับน้องสาวเขาไปเนี่ยก็มีการหย่ากันเรียบร้อย
ไม่ได้มีเรื่องทะเลาะกันกับอดีตภรรยา
และก็ไม่มีเรื่องกับคนในหมู่บ้าน
แต่เขาเป็นคนค้าขายค่ะอาจจะมีการเก็บทรัพย์สินเอาไว้ในบ้านหรือเปล่า
เขาก็ตั้งข้อสังเกตแล้วนะคะไม่แน่ใจว่ามีทรัพย์สินหายไปไหมจากเหตุการณ์นี้ค่ะ
ฟังเสียงของอดีตพี่ชายภรรยาหน่อยค่ะ
ครับในหมู่บ้านไม่มีครับ อืม ไอ้เรื่องที่ว่าจะไปทะเลาะใครไม่มีครับเพราะเป็นคนนิสัยดี ชาวบ้านก็รักมันทุกคนแหละเพราะกันเด็กเกิดที่นี่
กันที่นี่นะ อยู่ตรงนี้ก็มีแต่พี่น้องกันทั้งนั้นเนี่ยไม่มีเรื่องจะไปทะเลาะกับใครครับ ปกติพกเงินเยอะไหมมีทองมีอะไรไหม อ่าเขามีเขาเป็นคนที่ค้าขายไง
คนนี้คือเขาเป็นพี่ชายของอดีตภรรยาเขาคือแยก
ตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งหาหลักฐานต่างๆค่ะ
ก็พบว่ามีปลอกมีดสั้นตกในที่เกิดเหตุพนักงานสอบสวนก็เรียกพยานมาสอบปากคำเพิ่มนะคะ
เพื่อหาสาเหตุเบื้องต้นคือตั้งปมเอาไว้สองประเด็นก่อน
ก็คือชิงทรัพย์และความขัดแย้งส่วนตัวและประเด็นอื่นๆยังไม่ได้ตัดทิ้งนะคะ
แต่ว่าคือมุ่งเป้าไปที่สองประเด็นนี้ก่อนนะคะ